ถ้าใครพร้อมอยากให้ช่วยน้องคนนี้หน่อยครับ
น้องแตงไทยผู้หญิงอายุสิบขวบครับ

ล่าสุดเราไปเจอคุณยายของน้องคุณยายบัวไข่
คุณยายบัวไขบอกว่าถ้าใครช่วยหลานฉันได้ช่วยหน่อยนะ

อาศัยอยู่ที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับ
หลานสาวอายุสิบขวบทุกข์ทรมานจากอาการคัน
เพราะผิวหนังตกสะเก็ดจากโรคดักแด้
ต้องทาวัสลีนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ผิวหนังเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังมันแข็ง
และป้องกันอาการตกสะเก็ดแล้วจะคัน
คุณยายบอกว่าแม่ของน้องเนี่ยทำงานอยู่ที่ชนบุรี
ส่วนพ่อหนีไปตั้งแต่น้องยังไม่เกิด
หลานเกิดมาวันแรกผิวหนังลอกคราบ
แล้วตัวแดงครับอยู่โรงพยาบาลอยู่นานพอสมควร
ที่ผ่านมามีหน่วยงานมีคนใจบุญคอยช่วยเหลือ

ผิวหนังลอกตัวแดงมีอาการแสบคัน
มือเท้าหงิกงอทรมานอยู่ตลอด
ยายสงสารมากแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ที่ทำได้ตอนนี้ก็คือช่วยทาวาสลีนครับ
ให้ผิวหนังมันชุ่มชื้นมากที่สุดนะฮะ
เพราะถ้าผิวหนังแห้งหรือแข็ง
ก็จะยิ่งแสบยิ่งคันและยิ่งทรมานครับ

ก็เป็นโรคดักแด้ผ่านมาเก้าปีตอนนี้น้อง

แล้วน้องเป็นคนฉลาดมากนะครับน้องแตงไทย แล้วก็คุณแม่น้องก็ไปทำงาน

ส่งมาให้แม่แล้วก็ส่งมาให้ลูกเนี่ยนะฮะเคยมีหน่วยงาน
มาช่วยเหลือแล้วครอบครัวก็พยายามจับจ่ายใช้สอยด้วยความจำเป็นตอนนี้เงินบริจาคก็พูดตรงๆว่าหมดฮะ ครอบครัวต้องการวัสลีนมาทาผิ
น้องมากถ้าใครช่วยเหลือได้
อาจจะถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้ก็ได้นะครับ

หรือส่งพัสดุไปได้ที่บ้านเลขที่
หมู่หนึ่งตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลย

ใครพร้อมและ สะดวก ช่วยเหลือน้องได้ เป็น สามครั้ง
ช่วยกันนะครับขอให้น้องหายไวนะฮะ